คุณผู้ชมเมื่อวานนี้แล้วลงทุนไปสัมภาษณ์คุณเป้ย
ไม่ได้สัมภาษณ์กันธรรมดาไปสัมภาษณ์กันใต้น้ำ
อย่าไปว่า เอาไม่เชื่อไปดูภาพกันก่อนเอาจริง
สามงสามีออนไปแล้วเรื่องละครมันจะกลับเล่นละคร
ว่าตอนนี้ลูกสองเนาะแต่ว่าหุ่นคุณแม่ก็ยังเสียเข้าที่อยู่
แล้วก็คือพี่เป้ยเองเนี่ยห่างหายจากการเป็นนักแสดง
คอยติดตามอยู่นะนับนิ้วไปมาตั้งแต่เขาแต่งงานมาเนี่ยหกเจ็ดปีแล้วนะคุณ
แล้วพอคลอดลูกสาวเนี่ยน้องปาลินคุณแม่เป้ยบอกว่าเดี๋ยวจะมาแล้ว
กำลังพร้อมแล้วนะคะกับการมารับบทนางร้ายอีกครั้งค่ะ
งานนี้พี่เป้ยบอกเลยว่าเป็นของเพื่อนซีคนใกล้ตัวอย่างคุณหนิงปณิตานั่นเองนะคะ
ก็เลยอยากจะร่วมงานด้วยนั่นเองนะจ๊ะ
รวมไปถึงน้องปาลินลูกสาวสุดฮอตเพิ่งคลอดก็จริง
แต่ตอนนี้เห็นว่ามีงานโฆษณาแล้วนะจ๊ะเอาไปฟังแม่เป้ยจ้า

เพียงแต่ว่าอะไรหลายอย่างมันก็ยังไม่ลงตัว

คุณสามีไม่ว่าอยู่แล้วค่ะเราทำงาน

ว่าขอดูค่าตัวก่อน

แต่ถ่ายเก็บไว้ดูไม่ได้เอาแบบมันลงขายของอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ ไปนั่งอะไรกันมืดๆอะนะ เอาใต้น้ำคุณผู้ชมใส่
อะไรอย่างงี้ไม่ใช่

ขออภัยนะคะดีโอเคค่ะใช่ คือห้ามอ่านครบคำให้อ่านเรียงตัวอักษรพอ